คุณผู้ชมค่ะและแน่นอนว่าประเด็นร้อนที่หลายคนยังคงติดตาม
แล้วก็เกาะกระแสกันอยู่นั่นเองในเรื่องของปมการเสียชีวิตของคุณแตงโม
มาหลายวันแล้วแต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวร้อนให้ได้ติดตามกันตลอดค่ะ
นี่แหละค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามปมการเสียชีวิตของคุณแตงโม
น่าจะได้เห็นภาพเมื่อวานนี้ที่ทางคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ได้เดินทางไปขอขมาคุณแม่ของแตงโมและต้องบอกเลยนะคะว่า
ออกสื่อแต่ละครั้งมีประเด็นเดือดให้ได้ติดตามกันตลอด
มันมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมที่คุณแม่ถามกระติกบอกว่าทำไมกระติกไม่ดูแลแตงโมให้ดี
คุณกระติกก็บอกว่าเธอเนี่ยก็ไปขึ้นเรือไปเที่ยวกันในฐานะเพื่อนค่ะ
เธอก็มีสิทธิ์ที่จะเที่ยวเธออยากให้แตงโมไปเข้าฝันแม่

ปรากฏว่าในไอจีของไทยรัฐออนไลน์เมื่อวานนี้โอ้โหเดือดทันทีค่ะ
ชาวเน็ตทั้งคนบันเทิงมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูตัวอย่างความเห็นของคนในวงการกันหน่อยค่ะ
อย่างแม่หมูพิมพกาค่ะถึงก็ต้องเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของไทยรัฐบอกว่า
แตงโมไม่น่าจ้างคนที่มีทัศนคติแบบนี้มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลย
เสียดายชีวิตแตงโมจริงค่ะ
คุณหนูเล็กกาก๊าคนนี้เดือดของจริงค่ะคอมเมนต์เลยบอกว่า
ส่วนทางพี่อ๋อมสกาวใจก็มาคอมเมนต์บอกว่า
พินาศหนูมีสิทธิ์ที่จะเที่ยวของหนู
เฮ้ยมันได้เหรอ ค่ะ
ส่วนคุณไฟล์นิชานันค่ะแสดงความเห็นว่า
ต้องอ่านซ้ำอีกรอบพูดแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้ก็คือเป็นความคิดความเห็นส่วนหนึ่ง
ของคนที่ได้ติดตามข่าวเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมนะ
ก็ต้องรอติดตามกันไปยาวสำหรับเรื่องนี้
แต่ว่าคนบนเรือก็ได้มีการไปขอโทษขอโพยคุณแม่กัน

ที่ทราบวันนี้นะคะก็จะมีการจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คราวนี้ไม่แยกแล้วทั้งห้าคนเลย
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคงได้ติดตามในข่าวเที่ยงแล้ว
คุณโบทีเคก็ไปแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็มา
แล้วก็คุณกระติกก็จะต้องปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง
ตามติดกับไทยรัฐทีวีแหละค่ะคุณผู้ชม
ความจริงต้องเปิดเผยแล้วตอนนี้